เรียนเรื่องของครูกันบ้างนะครับ
ฟังข่าวนี้อยากให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาหน่อย

คลิปที่เด็กนักเรียนแอบถ่ายครูผู้ชายคนหนึ่ง
ยืนอยู่หน้าห้องหน้ากระดานดำ

โดยใช้คำพูดที่ค่อนข้างจะหยาบคาย

หลังเลิกเรียนพวกมึงคงไปอื้อกัน
ประโยคแบบนี้ออกมาจากปากของครูนะฮะ
คุณผู้ชมไปฟังคลิปที่เด็กๆแอบถ่ายหน่อยนะฮะ

กูเตือนมึงแล้วนะ พ่อแม่มึงร่ำรวย

หวีผมเล่นโทร
โอ้โหเนี่ยแต่ละประโยคที่ออกมาจากปากของของครูคนนี้
แล้วเด็กบอกผมไม่น่าเชื่อเลยว่าจะออกมาจากปากของครู
ครูชายคนหนึ่งอาการเกรี้ยวกราด
นักเรียนหญิงในห้องด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ลามไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กนักเรียนด้วยนะครับ
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกดนะครับ
ผู้ปกครองนำคลิปที่นักเรียนที่ลูกหลานแอบถ่ายไว้
โดยระบุว่าเข้าใจว่าเด็กนักเรียนคงดื้อสอนแล้วไม่ฟัง
หรืออาจจะไม่ตั้งใจเรียนในห้อง
แต่ทีนี้คุณครูผู้สอนควรควบคุมอารมณ์

ใช้คำพูดที่เหมาะสมมากกว่านี้
ไม่ใช่สะบดคำหยาบคายในชั้นเรียนแบบนี้

เพราะครูเปรียบเสมือนเป็นต้นแบบให้เด็กได้เรียนรู้ตาม
ควรทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดี
ชาวเน็ตเขาไปแสดงความคิดเห็นมากมายเลยนะครับ
บอกว่าโหถ้าครูใช้คำพูดแบบนี้

เป็นครูควรควบคุมสติอารมณ์นะฮะ
ขันติสติอักโกทะความไม่โกรธนะครับ

ถ้าครูแสดงกิริยาหยาบคายกับเด็กก่อนนะครับ
อีกอย่างนะฮะพูดไปถึงพ่อแม่ของเด็กนักเรียน
โกงแบบนั้นแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่า
ความคิดเห็นบางคนก็บอกเอ๊ะหรือว่านักเรียน

ทำให้ครูเขาโกรธจัดจนเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ

นักเรียนคนที่ถ่ายคลิปเนี่ย ทีมข่าวของเราก็ได้พูดคุยกับน้องเขานะ
น้องเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวานนี้ค่ะช่วงเช้าค่ะ
ขณะที่หนูเป็นนักเรียนชั้นมสองจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน
ทำข้อสอบเสร็จแล้วเพื่อนของหนูก็นั่งเล่นแล้วก็กินขนม
แต่ทีนี้ครูสอนวิชาพระพุทธศาสนาก็เลยบ่น
บ่นว่าให้หยุดกินขนมแล้วหลังจากนั้นกลายเป็นคำด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย
เพื่อนหนูก็เลยบอกไปว่าพ่อแม่ยังไม่เคยด่าหยาบคายขนาดนี้เลยค่ะครู
จากนั้นแหละครับครูระเบิดอารมณ์ใส่นักเรียนในห้องทุกคนเลย
ลามไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองด้วย
และนักเรียนก็นำคลิปเหล่านี้มาให้พ่อแม่ได้ดูได้ฟังกัน
พ่อแม่ก็ไม่พอใจกับพฤติกรรมของครูดังกล่าว
และจะเข้ามาพูดคุยกับผอโรงเรียน
เพื่อหาทางออกในเรื่องนี้ครับ
ส่วนที่เรื่องเนี่ยมาแดงจนกลายเป็นคลิปดังว่อนโซเชียลเนี่ย
เพราะมีการส่งคลิปในไลน์กลุ่ม
มีการแชร์กันออกไปจำนวนมาก
แต่หลังจากเกิดเรื่องครูคนดังกล่าว
ก็ไม่ได้มีการขอโทษนักเรียนแต่อย่างใดนะครับ
ฟังเสียงน้องนักเรียนที่เขาแอบถ่ายครูหน่อยฮะ
อันนี้คือด่าน้องเนยหรือว่าด่า เพื่อน ด่าเพื่อน เอาทุกคนในห้อง อืม แล้วพ่อแม่ว่าไง ด่า ด่าเพื่อนด้วยค่ะ ด่าทั้งห้องด่าทุกคน ค่ะ พ่อแม่เพื่อนไม่โอเคค่ะ พ่อแม่ทุกคนไม่โอเค ด่าแบบพ่อแม่มึงแบบ เออแบบไปโกงเงินเข้ามาอะไรเงี้ย มาให้พวกมึงอะไรเงี้ยแบบนี้ค่ะ ไม่ อืม โอ้เนี่ยฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคุณนะ

ตอนนี้ได้สั่งการให้ครูคนดังกล่าว

เพราะกลัวว่าจะเกิดผลกระทบต่อเด็กนักเรียน

มาดูเรื่องผลการเรียนของนักเรียนต่อไปด้วย

เรื่องของการใช้วาจาที่ไม่สมควรกับเด็กนักเรียน

ก็ต้องดูว่ามีเจตนาทำพฤติกรรมดังกล่าวอย่างไร
บางครั้งอาจจะเป็นการเผลอพลั้งพูดไป

ครูขนาดนี้เรียกว่าเผลอพลั้งเหรอ?

แต่ว่าพอบอกว่าซึ่งถ้าเป็นแบบนี้นะ

ลงโทษในครั้งแรกก็จะเป็นการว่ากล่าวตักเตือนก่อน

น่าจะเป็นการเพิ่มโทษทางวินัยต่อไป
แต่ถ้ามีเจตนาในการใช้คำหยาบคายในการด่าเด็กแบบนี้
ต้องรายงานให้ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดศรีสเกตทราบ
เพื่อจะทำการลงโทษต่อไปนะครับ
เพราะว่าโรงเรียนไม่มีอำนาจในการลงโทษดังกล่าว
ก็ต้องให้คณะกรรมการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
เป็นผู้พิจารณานะครับ
โอ้นี่คุณผู้ชมก็ส่งมาเยอะเหมือนกันนะ
ว่าเป็นกูได้อย่างไรอะไรเนี่ยนะครับ
แล้วคุณผู้ชมบอกว่านี่ครูสอนวิชาพระพุทธศาสนาด้วยนะ
อาจจะต้องข่มใจอะไรไว้บ้าง
แต่จริงจะเป็นครูสอนวิชาอะไรก็ตาม

คุณธรรมจริยธรรมต้องมีอยู่ในใจนะคะ